กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนสายสาม
ขาเข้าชนบุรีช่วงอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะ
เกิดอุบัติเหตุรถเทรลเลอร์ค่ะไปพุ่งชนกับช้างป่าสองแม่ลูก
จนกระทั่งช้างได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
แล้วโชคดีมากรถตู้โดยสารอีกคันหนึ่งเนี่ย
สามารถที่จะหลบได้ทันก็เลยทำให้ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีห้าที่ผ่านมาเองค่ะ
ตำรวจโรงพักหนองใหญ่กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พอไปถึงไปพบรถบรรทุกเทรลเลอร์สิบแปดล้อ
พลิกตะแคงแบบนี้ค่ะพลิกตะแคงตกอยู่ที่ร่องกลางถนน
สภาพเนี่ยคือพังเสียหายยับเยินเลยนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็คือคนขับนั่นแหละชื่อว่านายสมพงศ์บุญช่วย
อายุห้าสิบสี่ปีบาดเจ็บช่วงขาท่อนล่างแล้วก็ถลอกตามร่างกาย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่รถตู้โดยสารก็เป็นอีกคันหนึ่งด้วยนะคะ
ที่ไปประสบเหตุจอดอยู่ข้างทางรถตู้ได้รับความเสียหายเล็กน้อย
รถตู้บรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคันแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
มีนายชาตรีศรีสกุลเป็นคนขับเล่าบอกว่าเดินทางมาจากเขาชะเมา
จังหวัดระยองพอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นช่วงเช้ามืดไง
แล้วลักษณะทางคือเป็นช่วงขึ้นเนิน รถของตัวเองเนี่ยขับอยู่เลนขวา
ตีคู่มากับรถเทรลเลอร์เมื่อสักครู่อยู่ช่องทางซ้าย
พอเห็นช้างสองตัวเดินอยู่กลางถนนก็รีบหักหลบ
รถตู้เนี่ยหักหลบไปได้นะคะแต่รถเทรลเลอร์เนี่ยหักหลบไม่ทัน
พุ่งชนช้างตัวเล็กเข้าอย่างจังจนรถเนี่ยตกลงไปอยู่ร่องกลางถนน
ส่วนช้างอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
คาดว่าสองตัวเนี่ยมันเป็นแม่ลูกกันออกหาอาหาร
ต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอน้องใหญ่ตำรวจทหารแล้วก็สัตวแพทย์
ประจำส่วนอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าสำนักงานบริหารเขตพื้นที่สองศรีราชา
มาช่วยเหลือพบว่าช้างตัวนี้มันเป็นช้างเพศผู้
น้ำหนักสักประมาณสามตันอายุสักประมาณเจ็ดปี
อาการตอนนี้วิกฤตนะคะคาดว่าที่กระดูกหลัง
แล้วก็จนถึงกระดูกหลังแตก
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำที่ตัวช้าง
เพื่ออะไรเพื่อช่วยคลายความร้อนไม่ให้ช้างเกิดอาการเครียด
ส่วนการรักษาเบื้องต้นนะตอนนั้นนะคะก็คือฉีดยาแก้ปวดยาแก้อักเสบ

หลังจากที่ยิงยาซึมไปแล้วใช้เวลาสักประมาณห้าชั่วโมงค่ะ
คุณผู้ชม จนต้องใช้รถเครนนะคะยกช้างขึ้นรถบรรทุกสิบล้อนะคะ
เนี่ยยกแบบนี้ค่ะ ยกมันขึ้นมา
แล้วก็นำไปใส่ในรถบรรทุก๑๐ล้อ
แล้วก็นำมันไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางมันเป็นช้างป่า

สุดท้ายนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยนำมันกลับมา
เพื่อฝังซากต่อไปนะคะ